เหตุการณ์นี้เนี่ยนะเด็กเยาวชนอยู่เลยคุณสิบห้า สิบหกขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
แล้วปรากฏว่าไปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ของผู้ใหญ่แล้วก็มีการไปชนกับรถกระบะ
แต่กลายเป็นว่าเด็กน่ะโดนผู้ใหญ่อัดโดนผู้ใหญ่รุมค่ะ
คลิปนี้เนี่ยเขาก็เอามาโพสต์เอาไว้ด้วยเดี๋ยวให้ดูวงจรปิดตอนที่เกิดเหตุกันหน่อยนะคะ
เห็นจังหวะที่ผู้ใหญ่อะโอ้โหจัดการเด็กอะค่ะ
อ่ะเป็นบีบอยน้ำ
โอ้

แล้วคือน้องยกมือไหว้แล้วนะน้องคงรู้ว่าผิดแล้ว

เพราะว่าเอาจริงพอมาเกี่ยวกันแล้วมันก็ไปชนกับท้ายกระบะอย่างนี้ค่ะ
แต่เนี่ยจังหวะนั้นน่ะดูสิเนี่ยโอ้โห
จริงก็เจ็บทั้งคู่น้องเขาก็เจ็บเหมือนกัน
ใช่ค่ะนี่รถเขาประสานงานคือมันถลายมานะ
แล้วก็มาชนกับท้ายของรถกระบะ
คันนึงเนี่ยนะเป็นเยาวชนซ้อนสอง
อีกคันหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ก็ซ้อนสองเหมือนกันนะคะ
นี่มีคนเห็นก็ไปพยายามห้ามนั่นแหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ตัวน้องน่ะอายุสิบห้าสิบหกเท่านั้นเองค่ะ
พยายามยกมือไหว้แล้วแต่ก็ยังโดนแบบนี้
คลิปนี้เนี่ยนะคือเขาบอกว่าตัวน้องโดนทำร้ายร่างกาย
หลังเอยหน้าอกเอยแขนน้องเป็นรอยแดงหมดเลย
เอาภาพกล้องวงจรปิดรอยแผลของน้องมาโพสต์
ลงในกลุ่มข่าวสารคนปากเกร็ดแล้วก็เขียนแคปชั่นด้วย
บอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เนี่ยแต่ต้องซ้อมเด็กขนาดนี้เลยเหรอ

แต่ว่าเวลาในกล้องวงจรปิดมันไม่ตรงกับเวลาจริง

นักข่าวของเราก็เลยไปตามกรณีนี้
น้องพิงเล่าให้ฟังว่าผมมากับติม

จุดที่เกิดเหตุมีรถปาดหน้า
ตอนที่ติมขี่ไปเกี่ยวกับรถคู่กรณี
ก็พุ่งไปไปชนท้ายรถล้มทั้งสองคันเลย
ฝั่งนั้นน่ะผู้ใหญ่เขาก็ไม่พอใจลุกขึ้นมามาจัดการผมอะ
ถีบกระทืบผมเจ็บไปหมดน่วมไปทั้งตัวนะคะ
น้องยกมือไหว้ขอโทษแต่ก็ยังไม่หยุด
โดนขู่ด้วยนะมึงเจอกูอีกแน่
เนี่ยบอกแบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็มีพลเมืองดีมาห้ามค่ะ
ซึ่งตัวน้องที่เขาได้รับบาดเจ็บคนขี่เนี่ยนะน้องติม
ตอนนี้อยู่ที่บ้านแล้วแต่ว่าขวัญเสียอยู่เลยคุณทัศนัย
ตกใจภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พ่อของน้องติมก็เลยพาลูกชายไปแจ้งไว้ที่โรงพักปากเกร็ด

คุยกับคุณพ่อบ้างคุณพ่อบอกผมไม่ยอมหรอก
เพราะว่าเนี่ยมันเป็นผู้ใหญ่รังแกเด็กชัดๆเลย ลูกผมยกมือไหว้ขอโทษแล้วอะทำไมต้องทำขนาดนี้ ซึ่งเจ็บ
โดนรถล้มแล้วนะยังต้องมาโดนเตะโดนต่อยอีก
อายุต่างกันมากครับผมผมอยากให้ตำรวจได้ ทำทันบนเอาไว้นะ
แล้วก็เรียกร้องค่าสินไหมทดแทนเรื่องที่ได้รับบาดเจ็บ
การทำร้ายร่างกายนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคดีทำร้ายเยาวชน
ผมเน้นเรื่องว่าทำร้ายเยาวชนเลยนะครับ
เพราะจริงๆตำรวจเวลาสอบปากคำนี่
จะต้องมีสหวิชาชีพมาควบคุมมาดูแลด้วย
ทำร้ายเยาวชนผมยอมไม่ได้ครับ

ผิดจริงเพราะว่าขี่ไปเกี่ยวอันนี้มันก็ต้องว่าไปตามกฎหมาย
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายเด็กแบบนี้ค่ะ
ไม่งั้นมันก็จะผิดอีกเพิ่มอีกนะคะ